คุณผู้ชมค่ะเรามาดูเรื่องของราคาผู้ผลการเกษตร
น้ำตาลก็ได้นะคะแป้งก็ได้หรือ
พคุณเขาดียิ่งอย่างคุณคนท้องเนี่ยดื่มน้ำมะพร้าวจะดีมากเลยนะ
ดีอะไรอย่างนี้คลอดง่ายใช่ไหมคะสรรพคุณดีแบบนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้น สองสาม ปีที่ผ่านมาราคามะพร้าวเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้น
เกษตรกรก็เลยมองว่าเออก็คงจะต้องปลูกเพิ่ม
หรือว่าขยายพื้นที่ในการเพาะปลูก
แต่ว่าขณะเดียวกันเมื่อปลูกมากขึ้น

เกษตรกรในพื้นที่บอกว่าเรื่องนี้ต้องอยู่ที่ความเชี่ยวชาญ
ความชำนาญก็ไม่ทำให้เป็นเรื่องที่ต้องวิตกกังวลอะไรนะคะ
ติดตามจากคุณอัญชลีสิริมั่วค่ะ

ของชาวสวนอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี

เพื่อเตรียมขายในช่วงที่มีการเก็บเกี่ยวมะพร้าว
แม้ว่าจำนวนจะไม่มากนะคะ แต่ชาวสวนก็ไม่ทิ้ง
เพราะมะพร้าวเหล่านี้มีราคาหน้าสวนถึงลูกละ สิบหก บาทเลยค่ะ
เนื่องจากว่าในช่วง สี่ห้า ปีก่อน
มะพร้าวมันโดนโดนโดนโรคแมลงทำลายนะฮะจนจนเสียหายเสียหายไปเยอะ
ทางจังหวัดประจวบเสียหายเยอะนะครับทีนี้มะพร้าวก็เลยขาด
เกิดการขาดแคลน นะฮะก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีของชาวสวน
ที่ดูแลมะพร้าวไว้ได้ นะฮะก็เลยเป็นโอกาสที่ว่ามะพร้าวก็ราคามันก็เลยสูงขึ้น
สูงขึ้นคือราคามันสูงเนื่องจากของไม่มี
มันเป็นกลไกตามตลาดอยู่แล้ว ของมันน้อยของไม่พอก็แพงอยู่แล้ว
ชาวสวนเล่าว่าก่อนหน้านี้มะพร้าวหน้าสวนอยู่ที่ลูกละ สามถึงสี่ บาท แต่ปัจจุบันราคากลับเพิ่มมาเป็นลูกละ สิบหก บาท
ทำให้แต่ละครั้งมีรายได้จากการขายมะพร้าวบนพื้นที่ แปดสิบสอง ไร่ ได้เงินนับแสนบาทเลยค่ะ
ด้วยราคามะพร้าวที่จูงใจนะคะทำให้ชาวสวนเตรียมที่จะขยายพื้นที่ปลูกมะพร้าวค่ะ
อย่างพื้นที่ตรงนี้นะคะจำนวนกว่าหนึ่งไร่
ชาวสวนก็เตรียมที่จะปลูกมะพร้าวพันธุ์ใหม่ค่ะ
พันธุ์ใหม่ที่ว่านี้นะคะก็เป็นพันธุ์มะพร้าวแกงต้นเตี้ยค่ะ
ซึ่งก็มีจุดเด่นนะคะ ตรงที่ว่าให้ผลผลิตเร็วค่ะ
ภายใน สี่ ปีก็จะให้ผลผลิตแล้ว
ที่สำคัญนะคะ ต้นก็เตี้ยทำให้เก็บผลผลิตได้ง่ายค่ะ
พื้นที่หนึ่งไร่นี้ชาวสวนเตรียมลงมะพร้าวใหม่ภายในสัปดาห์นี้
แม้ราคาจะจูงใจมีชาวสวนรายใหม่ปลูกมะพร้าวมากขึ้น
แต่ชาวสวนก็ยอมรับว่าการปลูกมะพร้าวต้องมีความชำนาญ
และหมั่นสังเกตต้นมะพร้าวสม่ำเสมอ

หนอนและด้วงที่มักมาทำลายต้นมะพร้าวตั้งแต่เริ่มปลูก
ไปจนถึงให้ผลผลิตค่ะ
นี่ผมเป็นห่วงมือใหม่ที่ปลูกแล้วฮะ
มือใหม่ที่ปลูกโดยที่ไม่เคยทำเลย แล้วมาลงมือทำ มันมันมันจะเป็นโอกาส

แล้วก็พวกแมลง พวกแมลงดำหนามหรือพวกเพลี้ยต่าง
นะครับถ้าเราไม่ไม่มีการดูแลรักษาที่ดี

วิธีสังเกตต้นมะพร้าวง่ายๆนะคะ
หากมียอดไหม้สาเหตุมาจากแมลงดำน้ำ
ใบแก่ขาวคือนอนหัวดำ
แต่ถ้ามีรอยกัดใบขาดแสดงว่ามีด้วงแร็ดค่ะ
ปัจจุบันปัญหาของชาวสวนจะมาจากด้วงแร็ด
ทำให้ชาวสวนต้องหาวิธีป้องกัน
โดยการทำกับดักไปแขวนไว้ตามต้นมะพร้าว
แบบนี้เพื่อลดความเสียหายค่ะ

นำไปปล่อยในสวนมะพร้าวสัปดาห์ละครั้ง

ชาวสวนมองว่ายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากว่ามะพร้าวในพื้นที่ปลูกใหม่
ต้องรอให้ผลผลิตในอีก ห้าถึงหก ปีข้างหน้า
ขณะเดียวกันก็ไม่กังวลว่าผลผลิตจะล้นตลาด
เพราะเชื่อว่าข้อจำกัดของการปลูกมะพร้าว
ที่นอกจากจะมีโรคแมลงรบกวน
ยังต้องใช้พื้นที่ปลูกมาก
แรงงานเก็บมะพร้าวจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้
ชาวสวนรายอื่นเลือกที่จะปลูกพืชอื่น
ที่ให้ผลตอบแทนที่ดีเช่นกันค่ะ